มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ อันนี้เนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่หน้าโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่จังหวัดปราจีนบุรีอืม
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินออกจากโรงพยาบาลเดินออกมาเดินตรงไปที่ท่าน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีแล้วก็หายไปเลยค่ะ
เนี่ยกู้ภัยเขาก็ต้องไปตรวจสอบภายในแม่น้ำนะคะเนี่ยเดินออกมาแบบนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สองถึงสาม วันก่อนที่จะเดินออกมาแล้วก็หายไปในแม่น้ำ ครับ
กล้องชัดมากนะฮะ ใช่คือเขาไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเฝ้าไข้ หรือเป็นผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมอยู่ดีเดินออกมาแบบนี้แล้วก็หายไปที่ท่าน้ำเพราะเจ้าหน้าที่ไปค้นหาสุดท้ายเจอเป็นศพนะคะ อืม ครับ ครับ
เสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำอะค่ะ นี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบค่ะอย่างที่เห็นจะรูปร่างท้วมๆหน่อยนะคะผมบ๊อบใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงสีน้ำตาลแบบสามส่วนใส่รองเท้าแตะเดินออกมาจากโรงพยาบาล
ข้ามถนนนี่ แล้วก็ตรงไปที่ท่าน้ำ แล้วลงไปที่แม่น้ำปราจีนบุรีแล้วก็หายไปเลย เห็นภาพตลอดทางที่เดินออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ครับ
หลังเกิดเหตุมีคนเห็นเหตุการณ์เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลก็ได้มีการประสานกู้ภัยประสานนักประดาน้ำออกค้นหา
พบรอยเท้าของผู้หญิงคนนี้ว่าเดินลงไปในแม่น้ำเขาก็ใช้เรือท้องแบนช่วยกันงมหาค่ะจากนั้นไม่นานก็เจอ
เจอว่าเป็นศพเสียชีวิตแล้วนะคะศพเนี่ยติดอยู่ที่บริเวณท่อดูดน้ำประปาของโรงพยาบาล
ก็นำกลับขึ้นฝั่ง ตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีตรวจสอบก็ไม่เจอเอกสารอะไรในตัวค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในโรงพยาบาลได้ สองถึงสาม วันแล้ว
แต่ก็ไม่ชัดเจนนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ป่วยหรือไปเฝ้าไข้ใคร อืม
เพื่อติดตามญาติมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปดังนั้นตอนนี้เบื้อง
ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่เขาเดินลงไปเป็นคันฆ่าตัวตายหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะคะ